แล้วคุณรู้ไหมว่าน้องสุนัขตัวนี้ก็ชอบเครปเหมือนกัน
ดิฉันไปเจอเรื่องราวน่ารักนี้
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

คุณเคยเห็นน้องหมากินเครปไหม

เราเข้าใจของซื้อของขายคือเราเข้าใจแหละแต่น้ำลายเนี่ยติ๋งติ๋งติ๋งเลย เนี่ยคุณดิฉันไปส่องเจอเรื่องราวความน่ารัก หยดละ
เจ้าลักกี้เนี่ยนะคะเป็นจริงเป็นสุนัขจรจัดแหละ
อยู่แถวบริเวณเครปตรงนี้นะคะ

เป็นคลิปที่เจ้าของเขาทำหยอกออกมา

แต่ว่าทีนี้มันมักจะมานั่งรอที่หน้าร้านบ่อยเลย

สุนัขมานั่งรอทำตาปิบคุณจะทำไงอะ

คลิปนี้นะคะคุณวุฒิพัฒน์ผูกดวง

มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วแชร์กันเยอะมากเลย
แล้วก็บางส่วนเขาก็จะชื่นชมในน้ำใจของเจ้าของร้านด้วย

คลิปแรกเนี่ยได้รับการตอบรับดีมาก
เจ้าของบอกว่าถ้าเกิดว่าคลิปแรกเนี่ยมีคนดูเยอะ

คอยขอมือขอมือก่อนถึงจะได้กิน

แล้วลักกี้เก่งมากทำตามได้ทุกอย่าง
เจ้าของเขาบอกเลยเขาโพสต์แบบนี้
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่
ลักกี้น้อยสิทธิ์เครปเช็คอิน
ฝึกให้เขาทำอะไรบ้างนะ
แบบว่านั่งนั่งรอขอมือ
ปัจจุบันเห็นฝึกให้ลักกี้ล้างจานด้วยนะ
เดี๋ยวลักกี้จะทำเคลมขายแล้วนะ

ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ใครอยากติดตามความน่ารัก

เอ อาร์ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์ นะคะเอาจริงๆดูแล้วคุณอยากทานไหม

น่าทานมากเลยใครอยากจะไปทานเครปอร่อยนะที่มาพร้อมกับความสดใสแบบนี้
ก็ติดตามกันได้ที่ร้านของเขาเลยเครปเช็คอินน่านนะคะ
ว้าว น่าสนใจจริง